นั่นก็คือการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุโอมิครอน
คุณผู้ชมค่ะกราฟเนี่ยมันโตเร็วมากเลยนะคะ
กราฟมันโตเร็วมากวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเลขสะสมผู้ป่วยโอมิครอนยังอยู่ที่ หกสิบสาม คน
พอมาเมื่อวานเนี่ยยี่สิบหกธันวาคมปรากฏว่าเป็นห้าร้อยสิบสี่คน
เอา ห้าร้อยสิบสี่ ตั้งหารด้วย หกสิบสาม คูณด้วยร้อยเพิ่มกว่า แปดร้อย

เยอะแล้วก็เร็วมากเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทางสาธารณสุข
เขาออกมาคาดการณ์เป็นฉากทัศน์เลยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้แล้วจะมีผู้ป่วยติดเชื้อรายวันเท่าไหร่
อันนั้นเดี๋ยวว่ากันนะคะเอาตัวเลขตรงนี้ก่อน

ดูกราฟกราฟซ้ายมือสุดเนี่ยหกสิบสามนั่นคือตัวเลขของวันที่สิบแปดธันวาคม

ล่าสุดไปหยุดอยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม

เมื่อวานนี้ตัวเลขนี้แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ต
ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงออกมานะคะ

อะไรฮะ ใช่ Test and Go ดีนะคะที่ยกเลิกไปนะคะ
มาจาก Test and Go แล้วถ้าไปดูสัดส่วนค่ะ
ก็คือติดเชื้อต่างประเทศแล้วเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ส่วนหนึ่งในสามเป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศนะคะ
ในสามของห้าร้อยสิบสี่คนเป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศ
แล้วสแกนไปอีกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูเฉพาะโอมิครอน
ซึ่งตอนนี้จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักแล้วนะคะ
ที่ระบาดในประเทศไทยณตอนนี้นะคะ
ไปดูคลัสเตอร์ก็คือเป็นคลัสเตอร์แสวงบุญ

เนี่ยสองคลัสเตอร์เนี่ยน่าจับตากรุงเทพมหานคร

แต่โอมิครอนเนี่ยตอนนี้มาแรงนะคะ
กรุงเทพมหานครไปพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอน
ตอนนี้พบแล้วสองรายก็คือรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้
ติดเชื้อมาจากสามีผู้หญิงที่ติดเชื้อมาจากสามี
ที่เป็นนักบินชาวไนเจรียที่เดินทางมาจากโคลัมเบียนะคะครับ
อ่าคลัสเตอร์กาลสินมาสแกนกันตรงนี้กันดีกว่า
คลัสเตอร์กาลสินค่ะที่สามีภรรยาเดินทางมาจากเบลเจียม
ปรากฏว่าพอไปดูเนี่ยเฉพาะคลัสเตอร์นี้
ล่าสุดค่ะสสจจังหวัดกาลสินนะคะ
แถลงตัวเลขพบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้แล้วรวม หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
คือต้องไปตรวจนะคะผู้สัมผัสเสี่ยงสูงตามไทม์ไลน์เลย
ไปตรวจแล้วจากคลัสเตอร์นี้ตัวเลขรวมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
เป็นสายพันธุมิครอน หกสิบหก ราย
ส่วน แปดสิบห้า รายที่เหลือรอผลตรวจยืนยันอย่างเป็นทางการ
แต่สสจจังหวัดกาลสินคาดว่า แปดสิบห้า รายที่ต้องรออยู่
น่าจะเป็นนี่แหละค่ะโอมิครอนเกือบหมดเลย
ครับนะโอมิคอนเกือบหมดเลยค่ะอ่า
เฉพาะจังหวัดกาลสินไงยังลามไปที่จังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ
อุดรธานี ไปพบผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนแล้วสามราย
กระทั่งสถาบันสั่งปิดการเรียน
แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่อุดรธานีแล้วพอเข้ามาที่อุดรธานี
พอไปตรวจหาเชื้อปรากฏว่าเจอเป็นโรคโควิด
แล้วพอไปตรวจสายพันธุ์ก็เนี่ยค่ะเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ
นี่คือภาพรวมเมื่อวานนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจนะ
ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขยกระดับการเตือนนะครับ
ไอ้สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะฮะเป็นระดับสามแล้วจากที่เรามีสูงสุดห้า
ฉะนั้นแสดงว่าระดับสูงขึ้นมาเกินครึ่งแล้ว
นี่แหละครับคนไทยต้องเคร่งครัดมาตรการป้องกันตัวเองนะครับ
หลังปีใหม่เขาบอกว่าเลวร้ายที่สุดอย่างที่น้องปุ้ยนำเรียนไป
อาจจะสูงถึง สามหมื่น คนต่อวันถ้าเราไม่ช่วยเหลือกัน
และตอนนั้นอะไรล่ะโรงพยาบาลเตียงจะไม่พอนะ

คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตครับท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
แถลงเรื่องนี้ร่วมกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ

ว่าทั่วโลกตอนนี้นะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านราย
เสียชีวิต ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น รายในอเมริกาและยุโรป
สายพันธุ์ระบาดหลักคือโอมิครอนนะตอนนี้นะ
เป็นเวฟที่สี่แล้วเป็นระลอกที่สี่แล้ว
ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขจึงยกระดับแจ้งเตือนภัย
ด้านสาธารณสุขในประเทศเป็นระดับสามจากทั้งหมดห้าระดับ
โดยในระดับสามยังสามารถไปสถานที่เสี่ยง
อย่างร้านอาหารไปได้ไปได้นะ
แต่ท่านควรจะไปร้านอาหารที่เป็นระบบเปิดแบบเปิด
เปิดโล่งอะเปิดโล่งอะไม่แออัดอะ
ส่วนสถานที่ที่มีการรวมตัวกันแบบคนหมู่มาก
นี่ยกตัวอย่างเลยละกันไอ้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
มันควรเป็นสถานที่ที่ไม่เกินสองร้อยคนนะ
ทำได้หรือเปล่านะครับ
คือทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรการ COVID free setting นะ
เดินทางข้ามจังหวัดทำได้ไหมคุณไปกับภูมิลำเนาได้

ส่วนการเดินทางไปต่างประเทศชะลอได้ชะลอไปเลยนะครับ

กระทรวงสาธารณสุขนะครับยังทำแบบจำลองเหตุการณ์นะครับ
หลังปีใหม่เป็นสามแบบหรือสามฉากทัศน์
โดยในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดนะครับพบว่าจะเกิดการระบาดของโอมิครอน
ทำให้ไทยจะกลับไปสู่การติดเชื้อเยอะที่สุด
รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
โดยในเดือนมีนาคมนะครับถึงเดือนกรกฎาคม
อันนี้แบบเลวร้ายที่สุดนะอย่าเพิ่งตกใจนะ
จะมีผู้ติดเชื้อสูงถึง สามหมื่น คนต่อวัน

จะมีผู้ติดเชื้อประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
ส่วนสถานการณ์ดีที่สุดที่เราหวังใจจะให้เป็นอย่างนั้นคือ
บอกว่ามันก็ใกล้เคียงกับทุกวันนี้แหละ
ที่มีผู้ติดเชื้อเป็นหลักพันคนต่อวันพอรับไหว
เชื่อว่าระบบสาธารณสุขนะครับยังมีเตียงเพียงพอต่อการรักษา
ขณะนี้มี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เตียงจากที่เคยขยายไปถึง สองแสน เตียง
แต่ปัจจุบันลดลงมากเพราะมีผู้ป่วยไม่มาก
ปัจจุบันนะครับ การใช้เตียงอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ยังเหลืออีกมากกว่าหนึ่งแสนเตียงแต่ไม่อยากให้ใช้สักเตียงหนึ่งนะครับ
มาดูยอดการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าครับคุณผู้ชมฮะ
สำคัญที่จะกันโอมิครอนต้องเดินไปถึงเข็มสามซึ่งบ้านเรายังฉีดอยู่
น้อยมากนะฮะเมื่อวานนี้นะครับฉีดได้ สามแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสี่ โดสนะครับ
เข็มที่หนึ่ง ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รายนะครับเข็มที่สอง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า ราย
เข็มที่สาม หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ราย และเข็มที่สี่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย

เท่าไหร่แล้ว ร้อยสามล้านแล้วครับ

เป้าหมายก็ไม่เป็นไรเกินเกินก็เกินแล้วล่ะ
แต่ว่าใครมีคิวย้ำผมจะย้ำทุกวัน
ใครมีคิวฉีดได้ไปฉีดอย่าไปเลื่อนเลย
แล้วพยายามพาตัวเองไปถึงเข็มที่สามให้ได้นะครับ

ทางสาธารณสุขใช้ภาษาสวยเหลือเกินฉากทัศน์

ใจคอไม่ดีคุณห้ามผมไม่ทันแล้วอย่าตกใจตกใจแล้ว

กลัวว่ากราฟมันจะแบบลักษณะหักศอกขึ้นพุ่งอย่างนี้